ภัยของยาบ้ากันหน่อยนะฮะต้องบอกว่ามันร้ายกาดจริง
บ้านหลังหนึ่งที่กาลสินลูกชายมาขอเงินพ่อจะเอาไปซื้อยาบ้ามาเสพพ่อไม่ให้ ค่ะ
กลับไปอีกรอบนึงนะไปชวนเพื่อนมาใหม่นะครับ
คราวนี้พ่อก็ยังไม่ให้อีกสุดท้ายเนี่ยปล่อยให้เพื่อนทำร้ายพ่อนะฮะ
กล้องวงจรปิดสามารถบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้ครับ
ผู้ชมครับเสื้อเหลืองเป็นเพื่อนนะฮะเสื้อดำนั้นลูกชายนะลูกชายของคุณลุงเนี่ยฮะ
ชักอาวุธขึ้นมาลุงแกก็เอามีดขึ้นมากันป้องกันตัวแต่ว่าสุดท้ายสู้ไม่ไหวหรอกครับ
แต่ตัวลูกชายนี่ไม่ห้ามเลยนะฮะยืนดูเพื่อนเสื้อสีเหลืองเนี่ยทำร้ายพ่อตัวเอง
นี่ลูกแท้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห ก่อนที่ทั้งสองคนเนี่ยจะพากันขี่จักรยานยนต์
พ่วงข้างคันนี้ออกไป นะ นี่ทีแรกพ่อก็ต่อว่าเรื่องมาขอเงินอีกแล้วนะฮะ
จะขอเงินไปเสพยาบ้าอีกแล้วเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสิบเอ็ดนาฬิกาเมื่อวานนี้นะครับ
ที่บ้านหาดทรายมูลตะบนพิมูลอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาลสินนะครับ
เท่าที่จับใจความได้คือคุณลุงแกก็บอกจะมาขอเงินอะไรนักหนา
สุดท้ายถูกทำร้ายนะฮะ หลังเกิดเหตุสพห้วยเม็กก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับทุกผู้ชมครับ
เจอลุงสุริยา แกบาดเจ็บนะฮะนี่อายุห้าสิบห้าปีนะครับ มีแผลถูกฟันเข้าหัวไหล่สองแผลใบหน้าบวมปูด
ร่างกายฟกช้ำหลายแห่ง นี่โชคดีนะไม่ตายนะ ค่ะ ส่วนลูกชายของคนเจ็บกับเพื่อนที่ก่อเหตุ
ตำรวจก็คุมตัวไว้ได้เพราะชาวบ้านเขาแจ้งเหตุนะฮะ ตรวจค้นตัวทั้งสองคนเนี่ยไปเจอยาบ้าหนึ่งเม็ด
ก็คุมตัวไปดำเนินคดีนะครับพร้อมกับมีดที่ใช้ก่อเหตุ
ลูกชายของลุงสุริยาสารภาพว่าเมื่อวานนี้มาขอเงินพ่อเพื่อจะเอาไปซื้อยาบ้า
แต่พ่อไม่ให้ ก็เลยไปชวนเพื่อนมาขอพ่อใหม่อีกรอบนึง พ่อไม่ให้อีกเลยมีปากเสียงกัน
นี่ยาบ้าเห็นไหมฮะ ระหว่างนั้น พ่อเนี่ยหยิบมีดขึ้นมา
เพื่อนก็เลยกระโดดเข้าไปแล้วแย่งมีดจากพ่อได้แล้วก็ทำร้ายร่างกายพ่อ
แต่ที่สำคัญคือทำไมไม่ช่วยพ่อคือระหว่างนี้เนี่ยคือไม่ใช่ว่าอยู่ดีลุงสุริยาแกหยิบมีดขึ้นมานะ
เดี๋ยวขอดูตอนที่ เสื้อเหลืองเนี่ยมันยืนขึ้นมาบนรถอะนะตอนที่ก่อนจะนี่เห็นไหม ก็ชักมาก่อน
นี่จะนี่ชักอะไรคืออาวุธขึ้นมาใช่ไหมค่ะลุงแกก็เลยหยิบมีดขึ้นมาเนี่ยเพื่อป้องกันตัว
สงสารลุงแกมากเลยอะค่ะ แต่ถูกกระโดดพุ่งเข้าใส่แล้วแย่งมีดไปได้ทีนี้มันก็ทำร้ายลุงเลย
จะมาบอกว่าลุงหยิบมีดขึ้นมาก่อนไม่ได้นะนี่นี่ลูกพูดบอกพ่อหยิบมีดขึ้นมาเพื่อนเลยกระโดดเข้าไปใส่
แต่เพื่อนหยิบอะไรขึ้นมาก่อนเห็นไหมฮะเอาเป็นว่าทั้งคู่เนี่ยนะครับตำรวจเนี่ยตรวจปัสสาวะเจอสารเสพติดนะครับ
แล้วเจอยาบ้าในตัวด้วยก็ถูกแจ้งข้อหาเรื่องยาเสพติดไปนะแล้วก็มีข้อหาทำร้ายร่างกายกับข้อหาบุกรุกด้วยนะครับ
ส่วนนี่เสื้อดำคนนี้นะฮะลูกชายลุงสุริยาถูกแจ้งเพิ่มหนึ่งข้อหา
คือทำร้ายร่างกายบุพการี ท่านผู้ชมครับวันนี้เราไปที่บ้านของ
ลุงนะฮะลุงสุริยานะครับอายุห้าสิบห้าปีนี่บ้านหลังนี้นะครับ
ลุงแกก็ยังเจ็บอยู่แล้วฮะ แขนซ้ายนี่หนักเลย นี่เห็นไหม มีบาดแผลถูกฟันรอยฟกช้ำต่าง
ที่เป็นหลักฐานที่บันทึกเหตุการณ์เนี่ยลูกสาวที่ทำงานอยู่ที่เกาหลีเป็นคนมาติดเอาไว้ให้
ค่ะอ่า วันเกิดเหตุเนี่ยหลังจากถูกทำร้ายไปแล้วเนี่ยฮะ
นี่ก็คือหลักฐานที่สามารถเอาไปแจ้งความดำเนินคดีได้เป็นอย่างดี
สุริยาบอกว่าวันเกิดเหตุคือเมื่อวานนี้ลูกชายกับเพื่อนลูกชายมาที่บ้านมาขอเงิน
แต่ความจริงเนี่ยไม่ใช่ว่าลุงแกไม่ให้ลูกนะแกบอกแกให้ไปก่อนนะ
นี้เราให้ไปพันหนึ่งนะไม่ใช่น้อยนะฮะ คือหายไปแป๊บเดียวจะมาเอาอีกแล้ว
แล้วก็พอไม่ให้อีกรอบนึงก็กลับมาพร้อมกับพาเพื่อนมาด้วย
ซึ่งลุงแกบอกแกเพิ่งกลับมาจากทำนา พอมาจะมาขอเงินอีกก็พยายามไล่ทั้งลูกแล้วก็เพื่อนเนี่ยให้ออกไปก่อนให้กลับไป
เพราะว่าวันมาขอแต่เงินทำแต่เรื่องไม่ดีก่อนจะถูกทำร้าย
โดยที่ลูกชายไม่เข้ามาห้ามเพื่อนแม้แต่นิดเดียว นี่คือสิ่งที่ลุงแกช้ำใจที่สุด
โดยขอยืนยันว่าเรื่องนี้ จะขอดำเนินคดีขอเอาเรื่องให้ถึงที่สุด อ๋อ
แม้ว่าคนที่ร่วมก่อเหตุหนึ่งในนั้นจะเป็นลูกชายของตัวเองก็ตาม
มันกินยาต้องการ ฟังเสียงมึงยาผมว่าจะให้ อันเงินพันสองพันเนี่ยนะบ่พอคืนก็เมิด เอาใส่ยันอะไรให้เงิน มันมาเสียสีที่เฮามาเสียสีอะไรให้ไม่ได้ก็มี อ๋อ ไม่น่าเชื่อนะพิษภัยของยาเสพติดของยาบ้า